ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่ไปก่อเหตุยิงผู้ชายคนนึงไปยิงเขากลางแปลงผักเลยนะคะ
เพราะว่าไปเข้าใจผิดคิดว่าภรรยาของตัวเองไปเป็นชู้กับผู้ชายคนนั้น
แต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงเพราะว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าไม่ได้เป็นชู้อะไรกันเลย
แค่แบบเข้าใจผิดคิดไปเองแต่ว่าจังหวะที่ไปจับกลุ่มดาบตำรวจคนนี้เขาก็ไม่ได้มีทีท่าหนีอะไร
แต่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรนะ อ้างว่าจะไปขอยืมเงินเพื่อที่จะให้ลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเอง
นี่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนจับนะคะแล้วก็โดนแจ้งข้อหานักสามข้อหาเลยค่ะ
ทางฝั่งของผู้สูญเสียเนี่ยครอบครัวของผู้สูญเสียเขาก็ร้องไห้แทบขาดใจบอกว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่ได้ทำเขาจะแค่ขี่รถจักรยานยนต์ไปยืมเงินเพื่อที่จะให้ลูกไปโรงเรียนเขาอ้างแบบนี้จังหวะที่ถูกจับค่ะ คือดาบตำรวจมนูนเนี่ยนะคะใช้ปืนลูกซองยิงในร
คำแสดอายุห้าสิบหกปีกลางแปลงผักเลยนะคะ
สภาพศพของในร้อยก็คือใส่เสื้อยืดแขนยาวสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำ
ถูกยิงที่ด้านหลังฝั่งซ้ายสี่แผลที่ไทยทอยอีกหนึ่งแผล
ครับตอนที่โดนยิงเนี่ยตอนแรกในร้อยเขายังมีชีพจรอยู่
ก็พยายามประถมพยาบาลกันปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลหล่มศักดิ์
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะคือหลังก่อเหตุเนี่ย
ดาบมนูขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะเข้าไปในหมู่บ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกสายันจันแจ่มกระจ่างผู้กำกับสพบ้านกลาง
ก็สั่งระดมกำลังออกติดตามแต่ดาบมนูลเขาก็เชี่ยวชาญ
ชำนาญเส้นทางตรงนี้อะค่ะก็หนีไปแต่สุดท้ายไม่รู้ยังไง
ดาบมนูลคนก่อเหตุเปลี่ยนใจนะคะกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกรอบ
พอกลับมาแล้วเนี่ยตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้ว
พยายามจะไปช่วยคนเจ็บแล้วกลายเป็นว่าดาบมนูลตะโกนบอกตำรวจว่า
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับครอบครัวผมแล้วก็ขี่รถหนีไปอีกรอบ
แต่ตอนที่หนีรอบสองเนี่ยค่ะตำรวจเขารีบไล่ตาม
แล้วก็เบียดรถของดาบมนูนเนี่ยนะคะจนตกข้างทางแล้วก็จับตัวได้ในที่สุดค่ะ
นำตัวไปที่สพบ้านกลางตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บลายนิ้วมือ
ปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะคะ ที่จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะไปเจอเศษกระสุนปืนตกอยู่นะคะ
แล้วก็มีเศษกระสุนปืนตกอยู่ใกล้บ้านของดาบมนูลคนก่อเหตุด้วยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ขยายผลเพิ่มไปตรวจค้นบ้านเลย
ค้นบ้านดาบมนูลก็เจอปืนลูกซองยาวไม่มีทะเบียน
ปลอกกระสุนปืนที่ยิงแล้วหนึ่งปลอกเจอกระสุนปืนลูกซองอีกสามนัด
ก็เก็บไปเป็นหลักฐานนะคะตำรวจสพบ้านกลางบอกว่าดาบมนูลคนนี้
ผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามยาเสพติดของสภ.เพชรบูรณ์
แต่ชอบมีอาการหลอนค่ะคุณผู้ชม ทางตำรวจเองบอกว่าดาบมนูนอาจจะเครียด
จากเรื่องของการทำงานส่วนจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
เดี๋ยวรอผลตรวจพิสูจน์ก่อนนะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวในร้อยผู้เสียชีวิตเคยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบ้านกลาง
เพราะถูกดาบมนูลข่มขู่ไปกล่าวหาว่าเป็นชู้กับภรรยาของดาบมนูล
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะไปคมครูไปไปว่าในร้อยอะไรแบบเนี้ย
อยู่บ่อยคือในร้อยบอกทนไม่ไหวไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไปยิงในร้อยจนเสียชีวิตเลยนะคะ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่แปลงผักอะค่ะ เป็นแปลงผักของในร้อยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือพื้นที่แปลงผักตรงนี้ค่ะอยู่ติดกับบ้านของดาบมนูลคนก่อเหตุเลย
นางสุนันจันทาแก่นอายุสี่สิบเอ็ดปีภรรยาของดาบมนูลบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นสามีเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน
แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้านหลายรอบมาก
ในร้อยผู้เสียชีวิตเขาก็รดน้ำผักอยู่ที่แปลงผักแต่ว่าพื้นที่มันใกล้กันนะคะ
ภรรยาของดาบมนูลบอกว่าผ่านไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แต่ด้วยความที่เป็นปืนลูกซองกระสุนลูกปลายมันก็เลยกระจายนะคะ
ที่ศพของในร้อยก็เลยมีรูกระสุนอยู่หลายรู
พอได้ยินเสียงปืนปุ๊บ สามีขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยค่ะ
ภรรยาของดาบมนุนบอกว่าตอนแรกคิดว่าสามียิงปืนเล่น
ชาวบ้านมาบอกว่าสามีไปยิงในร้อยจนเสียชีวิต
บอกว่าสามีเป็นคนชอบระแวงค่ะกล่าวหาเธอบ่อยมาก
ว่าเธอเนี่ยไปเป็นชู้กับในร้อยแต่เธอยืนยันว่าไม่จริงเลยนะคะ
ไม่ได้เป็นชู้กันเลยสามีเนี่ยคิดไปเองตลอดร้อนไปเองตลอด
คือตัวเธอกับในร้อยผู้เสียชีวิตเวลาเจอหน้ากัน
ก็ทักทายกันตามภาษาชาวบ้านบ้านก็อยู่ใกล้กันก็ทักทายกันปกติ
ตัวในร้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนมีน้ำใจเก็บผักจากแปลงผักก็เอามาให้
ก็เลยคาดว่าไอ้ประเด็นนี้แหละเวลาในร้อยเก็บผักจากแปลงผักแล้วเอามาให้เธอเนี่ย
สามีเธอหึงครับหวงแล้วประเด็นที่ว่าสามีเธอหลอนเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะว่าสามีไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะเธอเองก็ไม่ได้ตามพฤติกรรมของสามีนะคะ
รู้จักก็แบบคนใกล้เคียงกันหรือรู้จักเขาเอาผักเอาอะไรมาให้อย่างนี้ค่ะ
รู้จักกันธรรมดา ก็มีแค่เรื่องอย่างนี้ค่ะ
หึงห่วงอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีหลอน
ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ผ่าพิสูจน์ศพแล้วก็ส่งมาให้กับญาติญาติ
ประกอบพิธีทางศาสนานะฮะก็ตั้งศพที่บ้านนะครับ
ไปถึงเจ้าหน้าที่ก็กำลังยกศพผู้ตายเข้ามาที่บ้านพอดีนะครับในวันนี้
ภรรยากับลูกสาวสองคน ก็กอดกันร้องไห้เนี่ยฮะ หลังจากที่ศพถูกส่งมาถึงนะครับ
ภรรยานี่ล้มพับไปเลยนะฮะญาติญาติต้องมาช่วยกันประถมพยาบาล
นี่แหละฮะคือเวลาใครสักคนหนึ่ง

แบบนี้นะ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาต้องเสียชีวิตไปเนี่ย
ก็คิดแค่ว่าบันดาลโทษะยับยั้งชั่งใจไม่อยู่
ฆ่าให้มันตายตายกันไหมเนี่ยแต่คนที่ฝ่ายสูญเสีย
เขาเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเรียกอะไรคืนไม่ได้แล้วนะครับ
ความสูญเสียต่างต่างที่มันเกิดขึ้น ภรรยาของผู้ตายนะครับ
บอกว่าเธอกับสามีมีอาชีพปลูกผักขายแปลงผักก็อยู่ติดกับบ้านของดาบมนูนนี่แหละ
ที่ผ่านมาดาบมนูลชอบหาว่าสามีของเธอไปเป็นชู้กับภรรยาของดาบมนูล
มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่สามีเธอไปรดน้ำที่แปลงผัก
ดาบมนูลก็เดินลงมาจากบ้านนะครับแล้วมาชี้หน้าด่าสามีเธอ
ว่ามารดน้ำผักที่นี่เนี่ย แล้วแอบขึ้นไปหาเมียเขากี่ครั้งแล้ว
ทำให้สามีเธอตอนนั้นก็ไม่พอใจถึงขั้นไปแจ้งความเลยนะฮะ
แจ้งความฐานหมินประมาทแจ้งความกันไปแล้วครั้งหนึ่ง
วันเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้าสามีเธอออกไปรดน้ำผักตามปกติ
แต่เธอไม่ได้ไปด้วย สักพักนึงมีชาวบ้านมาบอกว่าสามีถูกยิงตาย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอมั่นใจเลยว่าไม่ใช่ใคร เป็นฝีมือของดาบมนูนแน่
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าดาบมนูลเนี่ยจะกล้ายิงสามีเธอได้แบบนี้
เพราะเป็นถึงตำรวจน่าจะมีความยับยั้งชั่งใจ ค่ะ
ตัวเธอเองยืนยันว่าสามีไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของดาบมนูล
เพราะสามีรักครอบครัวแล้วก็ขยันทำงาน
จากนี้ไปไม่มีสามีอยู่แล้วเธอยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าชีวิตต่อไปยังไง
มีลูกสาวอีกสองคนที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูตอนนี้ลูกก็กำลังเรียนอยู่
แล้วไม่มีพ่อแล้วแม่จะทำยังไงลูกแม่ล่ะ
ลูกสาวแม่เรียนหนังสืออยู่แล้วแม่จะทำยังไง
แล้วใครจะเลี้ยงดูแม่กับลูก
แล้วลูกแม่น่ะเรียนหนังสืออยู่เนี่ย
แล้วใครจะส่งเสียให้

ส่วนน้องสาวของผู้ตายนะครับบอกกับเราว่า
ที่ผ่านมาพี่ชายมักโดนดาบมนูลกล่าวหาว่าเป็นชู้กับภรรยาของดาบมนูล

แล้วก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นมายิงกันตายแบบนี้
เพราะว่าตัวของดาบมนูลเองเนี่ยเป็นถึงตำรวจค่ะนะฮะ

สิ่งที่เธอกังวลก็คือกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านคดี
เพราะผู้ต้องหาเป็นตำรวจ ส่วนครอบครัวของเธอเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา
กลัวว่าตำรวจเนี่ยจะเข้าข้างกันเอง
พี่สายตายเปล่า คือเรากังวลว่ามันจะไม่รับความเป็นธรรม จ้าหนูกลัวพี่สายไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่า คนที่ฆ่ามันสี่กากี คนแถวบ้านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจกลัวพวกเขาเข้าข้างกัน
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับสารภาพแต่ แต่ชาวบ้านหรือแถวนี้เขาบอกว่า คนนั้นฆ่าจริง
แต่ว่าทางผู้กำกับสพบ้านกลางอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสายันจันแจ่มกระจ่าง

ครับที่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจที่เขากลัวว่าตำรวจด้วยกันจะช่วยกันหรือเปล่า
มีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ผลการตรวจร่างกาย ยังไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
และเบื้องต้นยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ